ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของแกนนำแล้วก็ผู้ชุมนุมที่ถูกควบคุมตัวไปนะครับ
วันนี้มีกลุ่มอาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
นำโดยผู้ช่วยศาสตราอาจารย์ดรบุญเลิศวิเศษปรีชานะครับ
ซึ่งเป็นอาจารย์คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา
ผู้ช่วยศาสตราอาจารย์ดรประจักษ์กล้องกิรติ
อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์แล้วก็นักศึกษาของธรรมศาสตร์นะครับ
ไปขอเข้าเยี่ยมนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือว่ารุ้ง
นายพริชชิวารักษ์หรือว่าเพนกวิน
และนายนัชนนภัยโรธซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มคณะราษฎรหก
ที่ถูกควบคุมตัวไปแล้วตอนนี้อยู่ที่เรือนจำอำเภอธัญบุรีนะครับ
ถูกควบคุมตัวตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคม วันที่ไป ปักหลักชุมนุม
อยู่ที่ข้างธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
อาจารย์ประจักษ์บอกว่าต้องการมาเข้าเยี่ยม
แล้วก็จะขอยื่นประกันตัวในชั้นอุทธรณ์นะครับ
สำหรับนักศึกษาแล้วก็กลุ่มเพื่อนนะฮะที่เดินทางมานะครับ
ก็มีจุดประสงค์เหมือนกันนะครับ
หลังจากที่องค์กรนักศึกษาองค์การนักศึกษาของธรรมศาสตร์นะครับ
ได้จัดกิจกรรมส่งจดหมายถึงเพื่อน
โดยให้ร่วมกันเขียนข้อความถึงเพื่อน
แล้วตัวแทนขององค์การนักศึกษาจะนำข้อความ
นักศึกษาเขียนมามอบให้ทั้งสามคนที่อยู่ในเรือนจำ
วันนี้ยังมีผู้ปกครองของรุ้งปนัสยา
แล้วก็เพนกวินพริษเดินทางมาเข้าเยี่ยมด้วยนะครับ
ส่วนผู้ปกครองของนัชนนเนี่ยไม่ได้มาเพราะว่าอยู่ไกลนะฮะ
หลังจากที่เรือนจำไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยม

ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประจักษ์บอกว่า
นักศึกษาทั้งสามคนไม่ควรถูกทำเหมือนเป็นอาชญากรร้ายแรง
โดยเฉพาะคำพูดจากรัฐบาลที่มีแนวโน้ม

เพราะคนเหล่านี้เป็นพลเมืองร่วมชาติ
เป็นเยาวชนเป็นอนาคตของชาติ

หรือคุกไม่ไม่ใช่ที่อยู่ของเยาวชนนะครับ โดยเฉพาะเยาวชนที่ออกมาเรียกร้องโดยสงบสัน
ตินะครับไม่ควรถูกปฏิบัติราวกับเขาเป็น
อาชญากรร้ายแรงนะครับผม
ว่าโดยเฉพาะคำให้สัมภาษณ์คำพูดหลายอย่าง ของผู้
การใช้คำว่าอริราชศัตรูก็มีนะครับ ซึ่งผมคิดว่า
เป็นสัญญาณที่อันตรายมากนะครับ
คือคนเหล่านี้คือใครก็คือพลเมือง
ร่วมชาตินะคะเป็นเยาวชนของชาติเป็นอนาคตของชาติที่รัฐ
บาลเองควรจะปกป้องและดูแลโอบอุ้มเขาด้วยซ้ำนะครับแผนสำรองก็คือประกันตัวไปเรื่อยๆมาให้กำลังใจไปเรื่อย
เรื่อยๆนะครับเราก็หวังว่าบ้านเมืองนี้ยังมีความเป็นธรรมอยู่นะครับยังมีหลักนิติรัฐอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการคิดอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเพื่อนที่เขียนให้กำลังใจให้สู้ไปด้วยกันแล้วก็ให้อดทนไว้อยู่ข้างในก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนักศึกษาทุกคนก็ยังเป็นกำลังใจให้แล้วก็ยังคอยที่จะสู้ไปด้วยกันสู้ไปกับพวกเขาค่ะ
วันนี้กลุ่มอาจารย์แล้วก็เพื่อนนักศึกษาที่มาติดต่อขอเข้าเยี่ยมได้นำเอกสารประกอบ
การเรียนแล้วก็หนังสือเรียนมาให้กับทั้งสามคนด้วยนะครับ
ตอนนี้นะฮะทางอาจารย์ที่มาบอกไม่ใช่สถานที่ของเยาวชน
และประชาชนที่ออกมาเรียกร้องก็มาอย่างสงบสันติที่ผ่านมามีการชุมนุมเพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักศึกษาและประชาชน
ซึ่งภายหลังเรือนจำก็อนุญาตให้เข้าเยี่ยมสามแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ผ่าน video conference นะครับ โดยมีทนายความเข้าไปให้คำปรึกษาทางคดี
หลังจากนั้นก็เป็นผู้ปกครองแล้วก็อาจารย์ได้เข้าไป ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบุญเลิศวิเศษปรีชาเปิดเผยว่าทั้งสามคนอยู่ข้างในปลอดภัยดีมีจิตใจที่เข้มแข็ง
แล้วก็ได้ถามถึงการชุมนุมด้านนอกว่าเป็นอย่างไร เมื่อรู้ว่าทุกวันนี้ก็ยังมีนักเรียนนักศึกษาประชาชนออกมาชุมนุมมากทุกวัน
ทั้งสามคนก็ดีใจเพราะสิ่งที่เคยพูดเอาไว้ก่อนถูกควบคุมตัว ว่าทุกคนสามารถเป็นแกนนำได้ก็ถือว่าเป็นความจริงแล้ว
คนก็ ย้ำว่าการที่ยังมีพอทราบข่าวว่าข้างนอกมีการเคลื่อนไหวหลายจุดแล้วมีคนจำนวนมากเนี่ยก็
สองก็มีกำลังใจขึ้นแววตาเบิกบานอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
แล้วก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าการจับพวกเขาสามคนนั้นไม่ได้ผลที่จะยุติการชุมนุมหรือการเคลื่อนไหวได้
ผมว่าการเคลื่อนไหวที่หลายวันที่ผ่านมาคือการพิสูจน์ให้
เห็นว่าขอให้ไม่มีเขาทั้งสามคนความคิดที่แพร่กระจายไป
ทัศนะที่แพร่กระจายไปนั้นทุกคนพร้อมจะเคลื่อนไหวอย่างและก็เรียนรู้ไป
ทั้งสามคนก็มีกำลังใจเข้มแข็งในประเด็นนี้มากครับผม
เพื่อนและคนข้างนอกเป็นห่วงนะครับส่งข้อความมาจำนวนมาก
เขาได้รับรู้ก็ดีใจเขาก็บอกว่าเขาขอส่งกำลังใจกลับคืน
ส่วนตัวแทนกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเปิดเผยว่าเพื่อนทั้งสามคนได้ฝากสารมาถึงผู้ชุมนุมนะครับ
โดยทุกคนยังขอร่วมต่อสู้กับทุกคนที่อยู่ด้านนอกและยังเชื่อว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะต้องสำเร็จครับ
ข้างในนั้น รู้ว่าข้างนอกเป็นอย่างไร และรู้ว่าทุกคนกำลังต่อสู้อยู่ ข้างในนั้นยังชูสามนิ้วให้พวกเขาทุกให้ทุกคน ชูสามนิ้วร่วมกับทุกคนจากข้างในนั้น แล้วก็ร่วมต่อสู้ไปกับทุกคนอยู่
อันนี้คือสารที่พวกเขาอยากจะฝากถึงครับผมเห็นเห็นหน้าเพื่อนครับ เห็นหน้าเพื่อนทั้งสามคนไหม ใช่ครับ มีแววตามีอะไรเป็นยังไง
เขายังมุ่งมั่นอยู่ต่อไปครับแล้วเขาก็เขายังเชื่อว่าในการต่อสู้ครั้งนี้ว่า จะสำเร็จนะครับผม
คุณผู้ชมคะล่าสุดค่ะศาลอุทธรภาคหนึ่งอนุญาตให้ประกันตัวแล้วนะคะทั้งนางสาวปนัสยานายพริศและนายณัชนนท์ค่ะ
ตีราคาประกันคนละสองแสนบาทเนื่องจากเห็นว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนเป็นนักศึกษา
และผู้ขอประกันผู้ต้องหาเป็นอาจารย์เชื่อว่าผู้ต้องหาจะไม่หลบหนีนะคะ
แต่ก็มีรายงานว่าหลังจากสารอุทธรณ์มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวแล้วเนี่ยยังไม่มีการยื่นหลักทรัพย์เพื่อขอประกันตัวในวันนี้นะคะ
คาดว่าจะมีการยื่นวางหลักทรัพย์ต่อสารในวันพรุ่งนี้ค่ะ ครับ
ก็ต้องติดตามดูวันพรุ่งนี้ต่อนะฮะเรื่องการยื่นหลักทรัพย์นะครับเพราะว่าตอนนี้ศาลท่านให้ประกันตัวแล้วนะครับ
แต่บางคนก็จะยังไม่ได้รับการประกันตัวนะครับก็ตามแต่ข้อหากันไป